รองศาสตราจารย์นายแพทย์
สุริยเดลทรีปาตี
ผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์กรมหาชน
นะฮะให้ข้อมูลว่าการก่อเหตุแบบนี้
คือการก่อเหตุแบบบ้าคลั่ง

ใช่ครับอาจารย์บอกว่าแบบบ้าคลั่งนะ
ซึ่งส่วนใหญ่จะต้องไปดูว่าเด็กเนี่ย
เป็นโรคเสพติดเกมหรือไม่ ซึ่งมีสามอาการหลักๆก็คือ
เล่นจนหลุดโลก ไม่กินไม่นอนไม่อาบน้ำ
เล่นหนักอินในอารมณ์มากขึ้น แล้วก็สามถ้าโดนขัดใจหรือไม่ได้เล่น
สามารถทำร้ายผู้ที่เป็นบุพการีได้ แล้วต้องไปดูเรื่องยาเสพติดด้วย
ดูเรื่องสภาวะอารมณ์แปรปรวนด้วย ซึ่งมันจะปรากฏอาการเนี่ยกับวัยรุ่นตอนกลาง ค่ะ เข้าข่ายในรักษาโรคเสพติดเกมครับ ถ้าท่านเจอแบบนี้เนี่ยท่านรักษาเองไม่ได้ดูแลเองไม่ได้ต้อง
ขณะเดียวกันนะฮะเรื่องเรตติ้งเกมเนี่ย อาจารย์ สุริยะเดลนะฮะคุณหมอบอกว่า

เพราะว่าในอดีตเราเคยมีการพูดคุยเรื่องนี้นะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถทำอะไรได้
เพราะมีเรตติ้งเกมแต่คนที่อายุน้อยก็เข้าเล่นได้อยู่ดี
เนื่องจากกฎหมายบ้านเราค่อนข้างอ่อนแอที่สำคัญนะครับอยากขอให้สถาบันครอบครัวเลี้ยงลูก
โดยไม่เอาเกรดหรือเอาคะแนนเป็นตัวตั้ง
รวมถึงสถาบันต่างด้วยหน่วยงานต่างด้านการศึกษาด้วย
เพราะตอนนี้เนี่ยนี่คุณหมอสุริยะเดลนี่บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ย
เหมือนกำลังพัฒนาเด็กให้เป็นหุ่นยนต์นะ
เหรอคะ คือแบบเออคุณเอาเกรดใช่ไหม เรียนเรียน
เรียนวิชาการวิชาการอย่างเดียวกวดวิชากวดวิชากวดวิชา
ปฐมจะต่อมัธยมดีคุณต้องใช้เกรด

จบมัธยมจะต่อมหาวิทยาลัยดีคุณก็ต้อง วัด ด้วยเกรดใช้ เกรด
ก็แน่นอนแล้วมันต้องมีมาตรฐานวัด ค่ะ
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะเอาแบบไหนถึงจะพอดีมากกว่า
คือเหมือนเขาไม่ได้มีชีวิตในวัยเด็กได้เล่นได้อะไรอย่างนี้เหรอคะ?

เกรดเนี่ยอย่าเอาเป็นสาระหน่อยได้ไหม
เพราะว่าทุกวันนี้การที่เอาเกรดต่างๆเหล่านี้
แล้วมาบอกว่าเกรดแล้วจะเป็นเด็กดีนะไม่จริง

แล้วสิ่งสำคัญอย่างยิ่งการที่แข่งขันทางเกรดกันหนักกันจนเกิน ไปเนี่ย
มันทำให้ชวดโอกาสของเด็กในการเรียนรู้วิชาชีวิตหมดเลย

บ้าเรียนหนังสือเล่นกันอยู่แค่สองอย่างเนี้ย
ผมถาม จริงๆเถอะเขาห่างไกลกับความเป็นธรรมชาติอืม
คือคุณหมอคงจะหมายถึงว่าพอเราไป

ทุกคนก็อยากให้ลูกเนี่ยได้เรียนสถาบันดี

ให้เรียนกันแบบอ่านหนังสือแบบบ้าคลั่ง

สิ่งที่เด็กอยากขอแน่นอนว่าตามตามภาษาวัยเด็ก

ที่ตรงไหนที่มันสามารถพอง

เด็กจะได้เอาเวลาเนี่ยไปเล่นกีฬา

เด็กอายุสิบสี่ปีเนี่ยแบบคนก่อเหตุเนี่ย

ค่ะ ใครหาปืนให้เด็ก ห้างสรรพสินค้ามีความหละหลวมที่ปล่อยให้เด็กเอาปืนเข้าห้างได้ยังไง
ผมว่าผู้ใหญ่ก็เอาเข้าไม่ได้นะ ใช่ค่ะ
แล้วหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เอาจริงเอาจังเรื่องเหล่านี้มากน้อยขนาดไหน
นี่คุณหมอสุริยะเดลตั้งคำถามเอาไว้นะฮะ
คือเขาบอกว่าหลังเนี่ยคนมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์กัน
เด็กเรียนอย่างเดียวไม่ค่อยได้เจอคนไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อน
มนุษย์หลังเลยไม่ค่อยเห็นคนเป็นคนเท่าไหร่ค่ะ
เพราะมันไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์รู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกัน

ทีนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหลายคนก็ต้องโทษเกม
บอกนี่ไงเล่นเกมติดเกมเป็นเพราะเกมอีกแล้ว
คนที่เขาเล่นเกมเขาบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปโทษเกมอย่างเดียว

บางคนเขาบอกเนี่ยผมเล่นเกมมายี่สิบสามสิบปี
ผมไม่เห็นต้องออกไปไล่ยิงใครเลย
เรื่องนี้นะคะตำรวจเข้าไปตรวจสอบมือถือของเด็กคนก่อเหตุ
ก็เจอรูปในแกลเลอรี่ในคลังภาพอะค่ะ

วิธีการเล่นคือผู้เล่นต้องค้นหาอาวุธกับเสื้อเกราะ
แล้วก็กำจัดฝ่ายตรงข้ามด้วยวิธีการต่างๆ
ยิงปืนบ้างอะไรบ้างใครรอดเป็นคนสุดท้ายคนนั้นคือผู้ชนะ

มันเคยมีเหตุการณ์ที่คนร้ายเรียนแบบเกมแล้วเอามา

ถ้าจำกันได้ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปี ห้าสิบ ค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเกมยิงปืนยุคแรกเลย ครับ
แล้วก็พ่อค้าทุเรียนชื่อคุณอ้อนจนเสียชีวิตที่ตลาดไทยจังหวัดปฐุมธานี
แล้วตัวเขาเนี่ยก็ยิงประทะกับตำรวจจนสุดท้ายถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรม

ก็เป็นเกมที่ให้ผู้เล่นสวมบทบาทเป็นโจร

คนนี้ที่ก่อเหตุคือเอามีดไปแทงคนขับรถแท็กซี่จนเสียชีวิตชิงทรัพย์
ที่เขตบางพลัดแล้วก็ถูกจับได้
แต่ย้ำตรงนี้ว่าคุณก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเกมด้วยเพราะว่าเกมมันคือเกม

คือไม่งั้นทุกคนที่เล่นเกมไม่ต้องออกไปไล่ฆ่ากันทุกห้างเลยเหรอคะ

แต่มันเกิดจากตัวบุคคลที่ก่อเหตุเรียนแบบเกมไม่ว่าจะด้วยสภาวะ
หรือจะด้วยจิตใจจะด้วยปัญหาหรืออะไรก็ตาม

คุณมีอิสระในการเข้าไปเล่น
แต่เกมไม่ได้สั่งว่าออกไปทำในชีวิตจริงนะ
คือเกมก็ไม่ทำแบบนั้นมันอยู่ที่คนเล่นไม่แยกแยะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับการเหมือนกับเข้าใจอะว่าเออเกมมันคือเกม

มันอยู่ที่อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าผู้ปกครองอะ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กอะใช่ไหม ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าดูแลแล้วก็ได้ควบคุมลูกมากน้อยขนาดไหนนะฮะ